ไวรัสโคโรนาเนี่ยอันนี้คือชื่อของตัวไวรัสใช่ไหมครับอาจารย์

มันก็จะมีไปเป็นซาก็มี

ที่หนักอยู่ในช่วงเนี่ยสี่ห้าปีที่ผ่านมานะครับ
ทีนี้โควิดสิบเก้าเนี่ยมันก็เริ่มตั้งแต่อูฮั่น

อันนี้ได้ยินกันชัดเลยอู่ฮั่นจำกันมั่นเลยนะฮะ
แต่อาจารย์บอกว่ามันมา แป๊บหนึ่งส่วนใหญ่ไประบาดที่อื่น

พีคเลยแล้วก็ไล่ฉีดวัคซีนกัน

เขาจำได้ว่ามันเป็นปลายปลายปีและทุกคนก็เริ่มดีใจ
อยู่ดีดีมาพีคระบาดอีกรอบนึง
ครับ คือโอไมครอนนี่ก็จะแซงโค้งมาเลย
แล้วก็คนก็งงมาจากไหนแอฟริกามาจากส่วนไหน

ก็ไปมาเอ๊ะมามาจากสัตว์หรือแล้วแพร่มาที่คนหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับ
คือมันเหมือนกับมันมันเป็นสายพันธุ์ที่มันเกิดขึ้นมาใหม่
แตกเป็น แตกมาใหม่เลยครับ แตกมาใหม่เลย

ก็เหมือนเหมือนไม่รู้จักเหมือนไม่รู้จัก
คือการฉีดวัคซีนเข้าไปเพื่อทำความรู้จัก
ว่าถ้าเกิดมีศัตรูตัวนี้หน้าตาแบบนี้เข้ามานะต้องจัดการ
ทีนี้ก็เหมือนคนแปลกเป็นเป็นคนเข้ามาแต่ไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไร
ซึ่งเท่ากับว่าตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา
ซึ่งตอนนี้สถานการณ์ทั่วโลกรวมทั้งในไทยด้วยมันก็ดีขึ้นเยอะมาก

เปิดประเทศการทำกิจกรรมต่างกันได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะ
แต่เรายังอยู่ในช่วงวงของ

เพราะว่าโอมิครอนเนี่ยจะอาการเนี่ยจะไม่หนักหน่วงเบากว่าเดลต้า ครับ
แม้ว่าจะแตกกิ่งก้านสาขาเล็กๆน้อยๆ ก็ยังถือว่าเป็นโอไมครอนบาง ครับ
ซึ่งในช่วงเวลาที่สถานการณ์คลี่คลายเราไปทำงานทำกิจกรรมต่างกันได้ตามปกติ

เปิดประท่งเปิดประเทศทำมาค้าขายกันเนี่ยไปเจอเจอกันเนี่ย
ระหว่างเนี้ยมันก็แตกแตกของมันมาใช่ไหมฮะ
อยู่ดีเนี่ยสงกรานมาเนี่ยใช่ไหมฮะเรามาได้ยินข่าวกันอีกทีนึง

แล้วอีกอย่างหนึ่งก็อย่างว่าเราก็ไม่ได้ค่อยติดตามข่าวสารเรื่องโควิดสิบเก้ากันมากนักในช่วงเวลาที่ผ่านมา
ใช่ไหมฮะจนกระทั่งตอนนี้เรามาทราบข่าวคือ
จุดหนึ่งจุดหนึ่งหกและวันนี้อาจารย์วสันต์บอกกับเราว่ามันไปต่ออีกจุดหนึ่งอีกไปแล้ว เพราะว่าพอเขาเจอปุ๊บเขาก็ใส่รหัสเพิ่มเข้าไปเรื่อยใส่รหัส เพิ่มเข้าไปเรื่อย ครับ ใช่ ใช่ครับ
แต่ทั้งหมดนี้เนี่ย มันมาจาก โอมิครอน

เพราะฉะนั้นเรายังเบาใจได้ว่า
ถ้าเบิดยังอยู่ในตระกูลหรือสมาชิกโอไมครอนเนี่ย

ตราบใดก็ตามอันเนี้ย ตราบใดก็ตามเมื่อ

คือสมมุติออกไปเป็นโอเมก้าหรือเป็นพายหรืออะไรเนี่ยนะฮะ

แต่ตอนนี้ยังเป็นโอมิครอนอยู่ อืม
ขององค์การบริโภคไม่ได้ขยับการเปลี่ยนชื่อ
แต่ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญกันเองที่ใส่รหัสเข้าไป

แสดงว่ายังเป็นสายพันธุ์ตัวเดิมอยู่
คือไวรัสมันจะมีเป็นหนามที่เขาบอกที่ทางการแพทย์บอกว่า
มันต่อยอดจากหนามหนามหนามอะไรเนี่ยใช่ไหมฮะ
มันก็คือต่อต่อมาจากหนามของของตัวโอมิครอนนี่แหละ

ตอนนี้เป็นตัวตึงของของโควิดสิบเก้า

เพราะว่าองค์การอนามัยโรคออกมาชี้แจงว่า
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริง
กันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือ
ตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชม
ดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ